คุณผู้ชมคะช่วงหลังมีกระแสแววออกมาท่ามกลางข่าวใหญ่นะคะว่า
เลือกตั้งมีสิทธิ์จะเลื่อนจากเดือนกุมภาปีหกสองไปปลายปีหกสอง
ได้ยินกันมาว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นจริงแล้ววันนี้ประเด็นที่เราจะมาจับตากันเลยก็คือ
วินิจฉัยชี้ขาดขององค์คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูญนะคะ
กรณีร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขัดหรือชอบด้วยหลักของรัฐธรรมนูญหรือไม่
เพราะว่าการวิเคราะห์ครั้งนี้ส่งผลแน่นอนกับการเลือกตั้ง
ว่าตกลงแล้วจะตามรถแมพไหมหรือ อะไรอย่างไรรวมถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจเรายังคงตามอยู่นะคะอืม

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเที่ยงสิบห้านาทีก็แปลว่าหลังจากนี้ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า
บ่ายโมงครึ่ง เป็นเวลาที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย เรื่องสำคัญสองเรื่อง
ว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ เรื่องที่หนึ่งวินิจฉัยว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ขัดรัฐธรรมนูญไหม
เรื่องที่สอง จะวินิจฉัยว่าคำสั่งคสชที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
เอาเรื่องแรกก่อน ท่านที่เป็นคอการเมือง คง คงจำได้นะครับ
ว่าสองข้อที่เขายื่นให้สารรัฐมนูลตีความว่าจะขัดหรือไม่ขัดเนี่ย
มาตราหนึ่งก็คือว่าการตัดสิทธิ์คนที่จะเป็นข้าราชการการเมือง
ถ้าใครไม่ไปเลือกตั้ง ก็แปลว่ารับราชการเป็นข้าราชการการเมืองไม่ได้
อีกมาตราหนึ่งก็คือว่าการที่คนพิการที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกาบัตรเอง
ไม่ได้ แล้วให้มีบุคคลอื่นหรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กาบัตรแทนเนี่ย
ขัดรัฐมนูลไหมเพราะว่า รัฐมนูลเขียนว่าการลงคะแนนต้องเป็นความลับ
นี่ล่ะ สองเรื่อง ดูคำสั่งทีนี้ มาถึงคำสั่ง คอสช.
คำสั่งคอสช ที่ พักการเมืองเขาไปร้อง
กับ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ว่า ชอบหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยแล้วก็ส่งสารรัฐมนูล
คำสั่งที่ ห้าสิบสามทับสองห้าหกศูนย์ บอกว่าคือคำสั่งเนี้ยก่อให้เกิดความยุ่งยากของแต่ละพรรค
คำสั่งเขาว่ายังไงครับผมดูรายละเอียดหน่อยนะ
คือคำสั่งที่มีการไปแก้ไขพรบพักการเมืองพศสอง
แก้ยังไงครับ แก้ให้พักการเมืองต้องไปยื่นเรื่องจดแจ้งชื่อพัก
ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบมีนา แล้วการให้สมาชิกพรรคการเมือง
พรรคการเมืองเก่านะที่จัดตั้งตามพรบพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย
ให้ยืนยันการเป็นสมาชิกพักในช่วงเวลาเดือนเมษายนหนึ่งเดือน
วันที่หนึ่งถึงสามสิบเมษาที่ผ่านมา ตรงนี้แหละที่พรรคการเมือง
เขาบอกคำสั่งนี้ก่อให้เกิดความยุ่งยาก แล้วผลที่ตามมาเป็นยังไงล่ะครับ
สมาชิกที่มายืนยันเนี่ย หายไปเยอะเลย เพราะว่าการมายืนยันเป็นสมาชิกพรรคเนี่ย
นอกจากมายืนยันแล้วจะต้องจ่ายเงินค่าสมาชิกพัก ปีละหนึ่งร้อยบาท
ถ้าตลอดชีพก็ สองพัน บาท ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์มีสมาชิกอยู่สองล้านกว่า
หายไปก็สองล้านกว่าเหมือนกันครับ เหลืออยู่เพียงแสนกว่า
นี่ขนาดพรรคที่มีสมาชิกมากที่สุดนะ ฉะนั้น เขาก็ไปยื่น ให้
ผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ส่งสารรัฐธรรมนูล
ทีนี้ผลที่จะลุ้นกันเอาดูแต่ละเรื่อง
ถ้า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า กฎหมายเลือกตั้ง
ถ้าไม่ขัดก็จบครับ จบเลยไม่มีปัญหา
แต่ถ้าวินิจฉัยว่าขัดกับรัฐธรรมนูล อันนี้จะมีปัญหาไหมครับ
ฟังอาจารย์มีชัย ฟังรองวิษณุ ท่านก็บอกว่ามันไม่กระทบต่อรถแมพการเลือกตั้งหรอก
เพราะว่าถ้าสองมาตรานี้ขัดรัฐธรรมนูลก็ตัดออกไปได้เลย
ตัดออกไปได้เลย เพราะว่าไม่ได้กระทบต่อโครงสร้างของ พระราชบัญญัติทั้งฉบับ
ตัดออกไปได้เลยก็แปลว่าใครที่เป็นข้าราชการการเมือง
หรือไปสมัครเป็นข้าราชการการเมือง หรือได้รับแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมือง
ถ้าคุณไม่ไปเลือกตั้ง ก็ไม่เป็นไร ไม่ขัด
นี่ถ้าสมมุติตัดออกไปส่วนเรื่องคนพิการที่ว่าไปลงคะแนนเองไม่ได้
ให้คนอื่นไปลงแทนหรือกรรมการเลือกตั้งประจำหน่วยไปลงแทนนั้น
เป็นคนพิการประเภทที่เรียกว่าช่วยตัวเองไม่ได้แล้วอยากเลือกตั้ง
คนพิการประเภทตาบอดไม่ต้องห่วงเขาเขาลงคะแนนได้
คนพิการประเภทแขนด้วนขานด้วนแขนด้วนเนี่ยเขายังใช้ปากกากาได้เลยครับ
แต่คนพิการที่รัฐมนูลพรบฉบับนี้เขียนไว้เนี่ย
คือคนพิการประเภทที่อยากจะเลือกตั้งแต่ว่ามือก็ใช้ไม่ได้ปากก็ใช้ไม่ได้
แล้วให้คนอื่นไปลงลงคะแนนแทนซึ่งเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก
น้อยมากไม่มีผลกระทบต่อคะแนนเสียงตัดออกไปได้
อันนี้ถ้าสมมุติว่าขัดรัฐมนูลนะอันนี้ก็เบาใจไปได้เปราะหนึ่ง
ทีนี้คำสั่งคอสช.
ถ้าไม่ชอบด้วยรัฐมนูลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ก็มีคนบอกว่าถ้าคำสั่งนี้ไม่ชอบโดยรัฐมนูล
ก็จะแปลว่าอ้าว แล้วคำสั่งที่ใช้มาตราสี่สิบ
นายกหัวหน้าคณะคสชใช้มาตราสี่สิบสี่ออกโดยอำนาจรัฐาธิปัตย์
ผ่านมาตรา สี่สิบสี่ ที่รัฐธรรมนูญรองรับให้อำนาจ
กับพลเอกประยุทธ์ไว้เนี่ยว่ามีอำนาจเหนือฝ่ายนิติบัญญัติ
ถ้าสารรัฐมนูลวินิจฉัยว่าไม่ชอบกับรัฐมนูล
มีคำถามว่ามันจะยุ่งไหมครับ
มันจะมีคนไปร้องว่าแล้วคำสั่งคอสชฉบับอื่นล่ะ
อันนี้จะยุ่งไหมก็เป็นห่วงกันแค่นี้แหละครับ

ส่วนเรื่องพรบตำรวจ จำได้ไหมครับ
ที่ผมเคยบอกว่าคณะกรรมธิการพิจารณาร่างพรบตำรวจ
ซึ่งเป็นเส้นทางสุดท้ายที่จะปฏิรูปตำรวจ
ชุดสุดท้าย เขาให้มี คณะกตรขึ้นมาชุดเดียว
จำได้ไหมครับที่บอกว่าคณะกรรมการตำรวจ
ชุดใหม่เนี่ยมีสิบห้าคน
แล้วมาจากการเลือกตั้ง แปด คนมาจากโดยตำแหน่ง เจ็ด คน
โดยตำแหน่งก็มีนายกพบตรรองพบตร
เจรตำรวจอายการสูงสุด และก็ เลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ
ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งก็คือ
คนที่เคยเป็นตำรวจห้าคนคนที่ไม่เคยเป็นตำรวจสามคนแปดคน
แปลว่าแปดเสียงมีอำนาจถ้าจะโหวตกันเนี่ย
มากกว่าเจ็ดเสียงที่มาจากการแต่งตั้งแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าถ้าฝ่ายภาครัฐที่มีอำนาจต้องการจะตั้งคนนี้เป็นผบตร.
แต่ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งแปดคนไม่เห็นด้วย
ตั้งไม่ได้เพราะเขาโหวตชนะ
การโยกย้ายแต่งตั้งระดับผู้บัญชาการรองพบตรผู้ช่วย
บตรผู้บัญชาการผู้การผู้กำกับต้องผ่านกตร.
เสียงของคนแปดคนที่มาจากการเลือกตั้งนี่แหละ
จะชนะเสียงของคนเจ็ดคนที่โดยตำแหน่ง
อันนี้ก็แปลว่า ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งมีพลัง
แต่ทำยังไงที่จะให้ฝ่ายจะมาจากการเลือกตั้งเนี่ยได้มาโดยบริสุทธิ์ยุติธรรม

ถ้ามีการกากเกณฑ์ให้ตำรวจไปลงคะแนนให้คนนั้นให้คนนี้
คนไหนที่เห็นว่าพูดกันรู้เรื่องพวกเดียวกัน
สั่งให้ตำรวจไปลงคะแนนให้
คนไหนที่เป็นหัวดื้อหน่อยมีความเป็นตัวตัวเองสูง

แล้วสั่งการว่าอย่าลงคะแนนให้คนนี้
ยุ่งสิครับ ยุ่งสิครับ
ฉะนั้นข่าววันนี้ก็คือว่าคุณคำนูล
ออกมาบอกว่าคณะกรรมการชุดนี้
นี่ให้ดาบกกตเลือกกกตรสกัดนายสั่ง
ก็แปลว่าให้กรกตมาดำเนินการเลือกตั้ง
สกัดนายสั่งนายสั่งไม่ได้
เขาจะเลือกใครตำรวจจะเลือกใครเป็นเรื่องของเขา
นี่ไงผุดไอเดียดึงกรกตจัดเลือกตั้งกตร.
อันนี้เป็นข่าวเล็กแต่ผมว่า
มีความหมายต่อการปฏิรูปตำรวจ
ถ้ากรกตมาจัดการเลือกตั้ง
กรกตก็จะดูความเรียบร้อยให้ยุติธรรมให้โปร่งใส
และถ้าจับได้ว่าผู้บังคับกัญชาคนไหน
สั่งการออกคำสั่งให้ตำรวจเลือกคนนั้นคนนี้
ไม่เลือกคนนั้นไม่เลือกคนนี้
กฎหมายเขียนไว้ว่ามีความผิดถึงขั้น
ติดคุกนะครับ มีความผิดถึงขั้นติดคุกนะครับ
ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่เป็นข่าวดีในวงการตำรวจ
มีกตรชุดเดียว
กตรที่มาจากการเลือกตั้ง
มีสัดส่วนมากกว่าจากกตลที่มาจากการแต่งตั้ง
ให้กรกต เข้าไปดูควบคุมเรื่อง
การเลือกตั้งผู้ทรงคุณวุฒิ
ให้เป็นไปอย่างโปร่งใสยุติธรรม
นายตำรวจคนไหนใครไป
สั่งการโดยวิธีการใดก็ตามแต่
ให้ตำรวจเลือกคนนั้นไม่เลือกคนนั้น
มีความผิดถึงขั้นติดคุก
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกความคืบหน้าหนึ่ง
ในการที่จะปฏิรูปตำรวจ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าการแต่งตั้งพบตร.

ถ้าเป็นอย่างนี้การแต่งตั้งระดับรองพบตร.
ผู้ช่วยพบตรผู้บัญชาการผู้การผู้กำกับ
ก็จะเป็นไปโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
และถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
การปฏิรูปวงการตำรวจจะดีขึ้นเยอะครับ
คือเอาเป็นว่ามามีตำแหน่งได้

ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปเยอะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
ในแวดวงการปฏิรูปตำรวจครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

แล้วตอนนี้เรามีกรกตหรือยังนะคะคุณสุภาพ
กกตกกตตอนนี้เขาให้ชุดเก่ารักษาการอยู่

รักษาการอยู่แล้วกำลังจะเลือกชุดใหม่
ก็คือให้ยื่นใบกันใหม่เพราะว่าคราวที่แล้วล้มไปแล้ว
ล้มไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าชุดใหม่เนี่ยในส่วนสัญหาเนี่ยได้แล้ว
มีความหวังไหมคะชุดใหม่เนี่ย
ก็ไม่แน่ว่าสนชจะเอายังไงเดาใจไม่ยากเดาใจถูก

ต้องรอดูนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณสุภาพวิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่นี้
หน้าที่สำคัญรอให้กรกตทำอยู่เยอะมาก
ที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปวงการตำรวจก็ดีขับเคลื่อนอีกหลายอย่าง
ก็หวังค่ะว่าจะได้สักที